เรื่องอีกเรื่องหนึ่งสำคัญ คุณผู้ชมครับการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะครับ เรื่องอะไรคะ
เป็นความหวังของคนกลุ่มหนึ่งแรงงานกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยการไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยในรูปแบบรัฐส่งไปเนี่ย
ปลอดภัยไม่ถูกหลอกแล้วรายได้ดีจริงแต่อย่างที่เราทราบนะครับ
เกิดการสู้รบกันที่ฉนวนกาซ่าจนทำให้แรงงานไทยนั้นเสียชีวิต
เมื่อวานนี้ศพแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากการสู้รบในประเทศอิสราเอลนะครับ
กลับถึงประเทศไทยแล้ว ญาติเนี่ยนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ทั้งที่จังหวัดเพชรชบูรณ์และบุรีรำบรรยากาศโศกเศร้ามากๆฮะ
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะครับที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมินะครับ
ศพของนายวีรวัตรการุณบริรักษ์อายุสี่สิบสี่ปีเขาเป็นชาวเพชรชบูรณ์ครับ
แล้วก็นายสิครินสง่ำรำอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ
แรงงานไทยในนิคมเกษตรโมชาฟโอฮาร์ดนะครับ
ที่เสียชีวิตจากการสู้รบในอิสราเอล
ถูกลำเลียงถึงประเทศไทยแล้ว
เมื่อถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิ

ไปส่งถึงภูมิลำเนาที่เพชรชบูรณ์

ศพของนายสิครินสงำรำนะครับ

ไปถึงบ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดหมู่หนึ่งตะบนหินโคน

โดยมีนางสาวอรไทยกองมะเริงภรรยา
และญาติญาติมารอรับท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ

แล้วก็ได้มีการสวดอภิษฐรรม
เป็นคืนแรกไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้

ให้กับชาวบ้านที่มารอรับศพ

น้องเอิร์ทนี่สองขวบเองเนี่ยนะ

เป็นลูกสาวคนเล็กของนายสิคริน
มายืนรอรับศพแล้วถามแม่ด้วยความไร้เดียงสา

ใจจะขาดไปด้วยเลยนะ
สร้างความสะเทือนใจให้กับญาติญาติเป็นอย่างมาก
นางสาวอรไทยภรรยาของนายสิคลิน
เปิดใจบอกว่าครอบครัวเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ต้องมาสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปอย่างกระทันหัน
ไม่คิดว่าการพูดคุยกับสามีผ่านวีดีโอคอล
ครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้าย
ขณะนี้ภาวนาขอให้สงครามยุติโดยเร็วนะครับ
เพื่อจะได้ไม่มีแรงงานไทยคนไหนเนี่ย

จะมีพิธีชาปนกิจที่วัดบ้านกระทิง
ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้

ศพของนายวีรวัตรการุณบริรักษ์อายุสี่สิบสามปี

บ้านเลขที่หนึ่งสามเจ็ดหมู่แปดบ้านชัยชนะ
ตำบลเข็กน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์
มีนางเรืองรัฐแซ่ลีเป็นภรรยานะครับ

รวมทั้งญาติญาติเนี่ยมารอรับศพท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ญาติได้จุดทูปเชิญดวงวิญญาณของนายวีรวัตร

ยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของสามี

ที่เกี่ยวข้องที่มีความห่วงใย
และให้ความช่วยเหลือนำศพสามีกลับมาถึงบ้านเกิดจนได้

จากนั้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมจะทำพิธีฝังตามประเพณีของชาวไทยภูเขาเผ่ามง คุณผู้ชมครับ
สำหรับแรงงานไทยที่เสียชีวิตทั้งสองศพนะฮะ
ทายาทเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ในประเทศไทยรวม เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ประกอบไปด้วย
เงินสงเคราะห์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ สี่หมื่น บาท
และสิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมประเทศไทย ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ ค่ะ
นอกจากนี้จะได้รับสิทธิประโยชน์จากการทำงานในประเทศอิสราเอล
เงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมอิสราเอลนะครับเดือนละประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาท

ส่วนนายสิครินนั้นนะครับทายาทจะได้รับสิทธิประโยชน์ในประเทศไทยรวม เก้าหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า บาท
คือเงินสงเคราะห์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ สี่หมื่น บาท
สิทธิประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมประเทศไทย ห้าหมื่นสามร้อยแปดสิบเก้า บาท
และจะได้รับสิทธิประโยชน์จากการทำงานในประเทศอิสราเอลนะครับ
คือเงินทดแทนจากสำนักงานประกันสังคมอิสราเอลเดือนละ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบ บาท
และค่าค้างจ่ายแต่แต่จะไม่ได้รับเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้าง
เพราะว่ากรณีของคุณศิครินนั้นท่านทำงานมาไม่ครบหนึ่งปีครับ ค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ก็ให้กำลังใจกับแรงงานไทยทุกคนนะฮะ
ที่ท่านไปทำงานในต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เพราะท่านถือว่าได้ช่วยประเทศชาติทางหนึ่งด้วยการส่งเงินกลับมา
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะที่เรานำเสนอข่าวแรกในวันนี้นะคะ
แล้วก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
หนีตายกลับไทย สองร้อยหกสิบสาม ชีวิตในยิว
นะคะนี่ก็เป็นสองศพที่เมื่อวานนี้ ถูก ครับ
แล้วก็รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะรัฐมนตรีแรงงานไปรับที่สนามบินนะคะ